ท่านผู้ชมครับบางทีชีวิตคนเรามันก็มีสิ่งไม่คาดฝัน

อย่างที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นะฮะ
ตอนนี้มีอยู่สองคนนะครับตกลงไปในแม่น้ำน่าน

งมหากันอยู่ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้
ตำบลศรีพิรมอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

สนามกอล์ฟเนี่ยฮะจะมีแม่น้ำน่านขั้นกลาง
แล้วสามารถข้ามฝั่งไปสองฝั่งได้

จะนั่งรถกอล์ฟข้ามโป๊ะข้ามฝั่งไปเลยก็ได้
ขึ้นรถกอล์ฟบนโป๊ะเนี่ยไง ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สักประมาณสิบโมงกว่านะ
นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เข้ามาสองครอบครัวสามีภรรยานะก็มากันเนี่ยสองคัน
คันนึงเนี่ยขึ้นไปจอดบนโป๊ะก่อนแล้วเพื่อรอจะข้ามฝั่ง
เพื่อนขับรถกอล์ฟตามหลังมาชนรถกอล์ฟคันแรกของเพื่อนที่จอดอยู่บนโป๊ะ อืม
ตกลงไปในแม่น้ำนะ ค่ะคาดว่ารถกอล์ฟคันข้างหลังเหมือนกับเบรกไม่ทัน
แล้วก็พุ่งไปชนอะ ทีนี้สองสามีภรรยาที่เขาอยู่คันแรก
เขาตกลงไปในน้ำทั้งคู่ เพื่อนที่อยู่คันหลัง
ก็เลยกระโดดลงไปช่วย ค่ะแต่ก็มีพลเมืองดีตรงนั้น
มีแคดดี้ตะโกนร้องให้คนช่วยมีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยใช่
ตัวภรรยาเนี่ยที่อยู่คันแรกอะเขาช่วยขึ้นมาได้ อืม
แต่สามีของทั้งคู่ทั้งสองคันณขณะนี้ยังหาไม่เจอเลย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนสายสายนะฮะเนี่ยนะฮะนี่เป็นภาพกราฟิกนะครับ
จำลองเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับอ่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
สนามกอล์ฟแห่งนี้มีสองฝั่งมีแม่น้ำน่านกั้นกลาง
ซึ่งนายแซ อุงฮานะครับ อายุเจ็ดสิบหกปีนะ
แล้วก็ภรรยาก็คือนางคิมอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวเกาหลีใต้
อยู่บนรถกอล์ฟคันแรกขึ้นมาจอดบนโป๊ะแล้ว
จะข้ามฝั่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งเป็นคลับเฮาวส์
จากนั้นอีกคันหนึ่งคือนายจุนยงชองอายุหกสิบแปดปี
ที่มากับภรรยาเหมือนกันนะครับขับรถกอล์ฟคันที่สองมา
มีนางซองบียองโฮนั่งมาด้วยนะครับ
จังหวะขับมาขึ้นมาบนโป๊ะเนี่ยปรากฏว่าด้านหน้าของรถเนี่ย
ชนกระแทกกับคันแรกที่จอดอยู่บนโป๊ะแล้ว
แล้วรถกอล์ฟคันแรกก็ถลายไปกระแทกกับโซ่ที่คล้องกั้นอยู่ด้านหน้าโป๊ะ
มีนายสุธนจ่างเทียนเจ้าหน้าที่คนไทยอยู่บนโป๊ะเนี่ยนะฮะ
ประจำอยู่ตรงจุดนั้นไอ้โซ่ที่กั้นเนี่ยมันเป็นห่วงคล้อง
มันหลุดนะฮะหลุดจากตัวยึด นายสุทนนี่ก็ตกลงไปในน้ำ
พร้อมกับรถกอล์ฟที่มีนายแซ่อุงฮากับนางคิมโอชูนั่งอยู่ของคันแรกเนี่ย
ตกไปสามคนนะ นายจุนยงชองคนขับรถกอล์ฟ
คันหลังที่มาชนเขากระโดดลงไปช่วยเพื่อจะช่วยเพื่อนนะครับ
สุดท้ายนางคีโมชูภรรยาของนายแซอุงฮาที่ขับรถกอล์ฟคันแรก
แล้วก็นายสุทนคนที่ดูแลโป๊ะ ขึ้นมาจากน้ำได้เพราะว่ามีคนแถวนั้นก็ไปช่วยด้วย
ค่ะ แต่ นายจุนยงชองกับนายแซอุงฮาจมน้ำสูญหายทั้งคู่
ก็คือฝ่ายสามีของทั้งคู่ทั้งสองคันเนี่ยจมน้ำหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
แม่น้ำลึกอะค่ะสิบ สี่เมตรน้ำเชี่ยวน้ำ ขุ่นด้วย ใช่ ถูกต้อง
ยังหาไม่เจอเลยอะ เนี่ยสนามกอล์ฟเขาก็จะข้ามไปมาระหว่างสนามกอล์ฟกับคลับเฮาส์ได้นะครับ ค่ะ
ขณะเกิดเหตุมีแคดดี้สนามกอล์ฟสองคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับตะโกนเรียกคนที่อยู่แถวนั้นให้มาช่วยกันนะ
ก็มีพลเมืองดีคนหนึ่งที่ไปช่วยนะครับคือนายฉลาวโพเต็มอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น นายเฉลาบอกว่าเขากำลังพายเรือออกหาปลาในแม่น้ำน่าน
มาถึงจุดเกิดเหตุพบว่ามีเหตุการณ์รถกอล์ฟกำลังจะจมน้ำ
มีผู้หญิงตกลงไปในน้ำกำลังตะเกียกตะกายจะหมดเรี่ยวแรง
เขาก็พายเรือเข้าไปช่วยใช้มือดึงเสื้อขึ้นมาจนพ้นน้ำ
แล้วก็ประคับประคองพากันเข้าฝั่งจนปลอดภัย ขณะที่ทางผู้ราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ของนายแซอุงฮาชาวเกาหลีใต้ที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นมานะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพิศนุเวศ แล้วตอนนี้ก็ได้ระดมกำลังหากันอยู่อย่างเต็มที่นะครับ
แต่ว่าจนถึงณขณะนี้ในวันนี้เนี่ยก็ยังหาไม่พบนะครับ
นักประดาน้ำก็ไปช่วยกันนะฮะตอนนี้ทางจังหวัด
รายงานให้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็สถานทูตเกาหลีทราบเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ
โดยทางกงศุลฝ่ายตำรวจและเจ้าหน้าที่สถานทูตเดินทางมาที่รีสอร์ทที่พิษณุโลกแล้วนะครับ
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าในการค้นหานะ แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวนะฮะ
ค่ะ ทางจังหวัดบอกว่าถ้าไม่เจอคงต้องขยายจุดไปเรื่อย
ใช้เจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนายอะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าร่างของนักท่องเที่ยว
ชาวเกาหลีใต้ทั้งสองคนที่ยังไม่เจอเนี่ยอาจจะลอยไปไกลจากจุดเกิดเหตุค่อนข้างมากพอสมควร
ณตอนนี้ก็เลยยังไม่พบเพราะว่าน้ำเชี่ยวมากนะคะ